ส่วนเรื่องของน้องโจนัสนะครับท่านผู้ชมครับ
เด็กชายวัยเจ็ดขวบที่ไปเล่นน้ำกับเพื่อนรุ่นพี่นะครับ
ในพื้นที่สมุทรปราการเนี่ยแล้วน้องก็จมน้ำเสียชีวิต

แล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนด้วยนะครับ
วันนี้เราตามไปคุยกับคุณแม่นะครับแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ให้นะครับ
บางคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของตัวทายตัวแทนหรือเปล่า

ฝันแบบเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเลยนะครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปช่วยกัน
งมหาร่างของเด็กชายบรรจงจูหลาย
หรือว่าน้องโจนัสวัยเจ็ดขวบนะครับ
จมน้ำแล้วก็หายไปนะครับ

สุดท้ายแล้วเจอร่างน้องนะครับในสภาพที่น้องเสียชีวิตไปแล้ว
ยายของน้องเนี่ยชื่อนางบัวพันธ์มาเสมออายุห้าสิบปี
บอกว่าปกติหลานชายจะอยู่กับแม่แถวอำเภอพระสมุทรเจดี
ช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยมาอยู่กับยายที่บ้าน
ก็มีหลานสาวอีกคนนึงที่มีศักดิ์เป็นน้าของน้องโจนัส
เขาปิดเทอมเหมือนกันก็มาอยู่ด้วยก็มาช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดูนะครับ
แล้วปกติหลานชายจะออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนเป็นประจำนะครับ
แต่จะไม่ไปไหนไกลนะกระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ย
หลานไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนส่วนมากก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ด้วยนะครับ
แล้วอยู่ยายก็ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าหลานจมน้ำเสียชีวิต
โอ้โหยายมาดูนี่แบบนะร้องไห้ แม่ก็มาอีกนะ
เพราะว่ายายก็โทรบอกแม่ว่าลูกชายเนี่ยจมน้ำเสียชีวิต
ซึ่งแม่บอกว่าเพิ่งนอนตอนกลางวันเนี่ยแล้วก็ฝันว่าลูกจมน้ำ
เอ้า แม่ของตัวเองก็คือยายของหลานเนี่ยโทรมาบอกว่าลูกชายจมน้ำเสียชีวิตจริง
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปที่วัดใหญ่บางปรากฏนะครับทุกผู้ชมครับ
อยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดี เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องโจนัสนะครับ
ได้คุยกับแม่ของน้องโจนัสชื่อนางสาวบังออนจูหลายอายุยี่สิบหกปีนะครับ
เธอบอกว่าไม่คาดคิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับลูกชาย
โดยหนึ่งวันก่อนเกิดเหตุครอบครัวเพิ่งจะมีความสุขกันพร้อมหน้า
เพราะเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องโจนัสที่มีอายุครบเจ็ดปีเต็มนะ
วันรุ่งขึ้น ก็คือเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุเนี่ย
มันก็มีเรื่องน่าประหลาดเกิดขึ้น
บังออนบอกว่าเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุตอนนั้นหลับอยู่ที่บ้าน
สักประมาณบ่ายโมงนะก็ฝันฝันว่าลูกชายน้องโจนัสนี่แหละมาเข้าฝัน
มาบอกว่าแม่หนูจมน้ำนะ หนูอยู่ไม่ได้แล้วนะหนูไปแล้วนะ
นี่ฮะอันนี้ในฝันนะ โดยภาพที่เห็นในฝันเนี่ยคือลูกชายยืนอยู่ริมบ่อ
ใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงสีดำแดงแล้วก็สวมรองเท้าแตะสีฟ้า
แล้วลูกชายก็ตกลงไปในน้ำแล้วจมหายลงไปในน้ำ
นี่ฮะ นางบังออนบอกว่าตอนนั้นก็สะดุ้งตื่นตกใจสะดุ้งตื่น ค่ะ
จากนั้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แม่ของเธอก็คือยายของน้องโจนัสเนี่ย
โทรศัพท์มาหา บอกว่าโจนัสจมน้ำ เธอก็ตกใจมาก
รีบนั่งรถไปหาลูกชายที่จุดเกิดเหตุ ตอนไปถึงเขากำลังหาลูกกันอยู่นะ
ยังหาลูกไม่เจอยังงมกันอยู่ตอนนั้นก็ยังตั้งความหวังว่าลูกอาจจะยังมีชีวิตรอด
แต่สุดท้ายหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ นะฮะจนยายเนี่ยต้องไปจุดทูบห้าดอก
ปักไว้ที่ริมน้ำขอพระแม่ธรณีพระแม่คงคาขอให้เจอหลานชาย
แล้วร่างของน้องโจนัสก็ลอยขึ้นมา นี่นะฮะ
แล้วชุดที่น้องใส่เนี่ยนะก่อนจะจมน้ำเนี่ย
บังออนบอกว่าเป็นชุดเดียวกับที่เห็นลูกชายในฝันเลย
คือกางเกงขาสั้นสีดำแดงเสื้อสีฟ้า
แต่ตอนที่พบศพน้องน้องไม่ได้ใส่เสื้อ
ถอดเสื้อแล้วก็กระโดดลงไป เนี่ยเสื้อกับรองเท้าอยู่ตรงเนี้ยนะครับ กับรองเท้า
รองเท้าแตะก็สีฟ้านะ คือแม่เนี่ยเขาอยู่คนละที่ ค่ะ
เพราะว่าลูกมาอยู่ปิดเทอมกับยายแม่ไม่รู้ว่าลูกใส่เสื้อผ้าสีอะไรเลยในฝัน
คือในฝันกับความจริงเนี่ยมันเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ
เชื่อว่าที่ฝันเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าลูกชายมาสื่อสาร

ฝันว่าเห็นน้องนอนนะนะว่าน้องบอกแม่หนูจมน้ำอะไรอย่างนี้จ้ะ
หนูไม่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้หนูก็เลยสะดุ้งตื่นแล้วแม่ก็โทรมา
ว่าลูกจมน้ำจ้ะตอนที่หนูยังไม่ยังไม่ไปถึงไงแต่ยังไม่เจอใช่ป่ะ
แต่พอหนูไปถึงแล้วพอดียายเขาจุดทูบก็เลยเจอจ้ะ
ก็บอกว่ามีคนตายบ่อยเขาชวนแล้วอย่าไปเล่นไปเล่นนะเด็กก็ไม่เชื่อ
มีคนจมน้ำมั่งมีคนผูกคอตายมั่งแล้วก็มาเจอกับลูกหนูจ้ะ
ออกไปกับเพื่อน แต่น้องว่ายน้ำไม่เป็นบางคนก็บอกว่า คนผลักป้าไม่รู้หรือผีผลักป้าไม่รู้
เพราะมันเป็นทางสโลปลงแล้วมันลื่นมีแต่ขี้ตะไข้อย่างนั้นเลยแล้วลึกสามเมตร
เรียบร้อยก็ได้เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ทางครอบครัวก็ได้เตรียมผ้าขาวบางม้วนสายสินดอกไม้ทูบเทียน
นิมนต์พระไปที่จุดเกิดเหตุคลองทดน้ำที่น้องจมน้ำเสียชีวิต
เพื่อเชิญดวงวิญญาณให้กลับไปที่วัด
นี่นะฮะ ก็นิมนต์หลวงพ่อมานะครับ
คุณยายของน้องบอกว่าเมื่อวานนี้ไม่รู้อะไร
ดนใจให้หลานชายมาเล่นกับเพื่อนรุ่นพี่
แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยต้องนั่งรถรับจ้างคันเล็กมานะ
มาจากบ้านเนี่ยไกลมาเกือบหนึ่งกิโลเมตร
ก็ถือว่าไกลจากบ้านมากสำหรับเด็กนะครับ

เมื่อวานตอนรู้ข่าวว่าหลานตกน้ำยายบอกว่าตกใจมาก
เจ้าหน้าที่หาอยู่กว่าสองชั่วโมงยังไงก็งมไม่เจอ
จนเจ้าหน้าที่เอาทูบมาให้ยายแล้วบอกว่า
ให้ยายไปอธิษฐานต่อพระแม่คงคานะ
ขอให้ท่านเปิดทางขอให้พบร่างน้อง
อธิษฐานเสร็จยายบอกเมื่อวานนี้พอปักทูบลงพื้นเท่านั้นแหละ

ตอนช่วงที่ไปทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณหลานวันนี้นะครับ
พระท่านบอกว่าตรงจุดนี้มีผีเยอะ
ยายบอกเพราะว่าพระอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างนะ
ท่านบอกว่าให้ตั้งใจเชิญดวงวิญญาณของหลาน

ซึ่งนางบัวพันธ์ยังกล่าวด้วยน้ำตาคลอเบ้านะครับ
บอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ที่เสียหลานชายไป
เป็นการสูญเสียอย่างไม่มีวันกลับ
แต่ก็คิดซะว่าหลานชายก็หมดเวรหมดกรรมไปแล้ว
จะทำบุญมาเท่านี้ คงจะไปสบายแล้ว

ไปดีแบบ เขาทำมาแค่นี้จ้ะ ก็ให้ลูกให้หลานไปสู่ภพที่ดีจ้ะ ก็เลยบอกให้ให้จนนะเดี๋ยวไปไปที่วัดใหญ่นะลูกไปฟังสวด
ยายจะทำบุญหาไปฟังสวดที่วัดนะลูก
มีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในระแวกที่เกิดเหตุนะครับ
เด็กมาเล่นน้ำกันข้างที่พัก
ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะปกติจะมีเด็กมาเล่นน้ำที่นี่เป็นประจำอยู่แล้ว
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงเด็กวิ่งมาหามาบอกว่ามีคนจมน้ำให้ไปช่วยด้วย
ตามคนทอดแห่หาปลาให้มาช่วยแล้วก็รีบโทรแจ้งหน่วยกู้ภัยให้มาช่วย
ซึ่งตรงคลองตรงนี้ก่อนหน้านี้เคยมีเด็กอายุสิบสี่ปีจมน้ำเสียชีวิตมาแล้วหนึ่งคน
ตอนนั้นก็ค้นหากันอยู่สองวันนะฮะกว่าจะเจอศพ
ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าอาจจะเป็นการหาตัวตายตัวแทน
มาเฝ้าคลองแทนวิญญาณที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ก็ได้
แต่หากมองอีกมุมนึงในหลักของทั่วไปเนี่ย
ก็คือเด็กอาจจะพลัดหรือว่าลื่นตกน้ำลงไปเองก็ได้
เพราะว่าเด็กเนี่ยถอดเสื้อผ้าไว้บนฝั่ง
ประกอบกับจุดที่เด็กตกเนี่ยเป็นพื้นลาดด้วย
มีตะไข้ต่างเกาะอยู่เยอะด้วย
บางทีเด็กอาจจะแบบยังไม่ลงหรอกแต่อาจจะลื่นลงไปก่อนหรือเปล่า
มีจุดหนึ่งครับทางด้านนู้นครับด้านหน้าครับ อายุสิบสี่ปี
จมน้ำเหมือนกันครับถ้าตามชาวบ้านเขาก็จะบอกว่าเขาน่าจะเป็นตัวตายตัวแทน

ทีนี้แล้วทีนี้มันไม่ยอมเขาไม่ยอมฟังครับแล้ว
เขาก็โดดเลยครับ ไม่แต่เขาเดินมาเหมือนมีอะไรผลักเขา โดดแล้วก็จมเลยเหรอ

เหมือนมีอะไรผลักเขาเหรอ ใช่แล้วเขาก็เดินลงไปเลยครับ ครับ เหรอ น้องของเราว่ายน้ำเป็นไหม ไม่เป็น ไม่ครับ ไม่เป็นครับ
ดงว่านี่มากี่ครั้งแล้วเนี่ยที่เนี่ย ผมมาแค่สองครั้งเองครับ
แล้วน้องอะที่จมมากี่ครั้ง ไม่รู้ครับสามครั้ง อ๋อ
น้องก็เคยมาแล้วเหรอ มากับคนอื่นใช่ไหม ค่ะ
มากับพวกผมนี่แหละแต่คนนี้ไม่ได้มา เอาคนนี้ไม่ได้มา
มากับเรา เขา
มามาทุกครั้งก่อนอันนี้เขาเล่นไหมเล่นน้ำไหม

เล่นอยู่เหรอเขาว่ายน้ำเป็นไหมน้องอะ

ไม่รู้ เมื่อผมบอกอย่าเล่นนั้น

โดดเลยครับ อ๋อแล้วแล้ว

ผลักน้องเหรอ ใช่ อ่าก็